คุณผู้ชมคะมาดูเรื่องวิวาหวานกันหน่อยดีกว่าค่ะ
คราวนี้เป็นการจัดงานแต่งงานในโรงพยาบาล

เพราะว่าโรงพยาบาลสงฆ์ก็เป็นอีกหนึ่งสถานที่ที่คู่รัก

คราวนี้เป็นที่โรงพยาบาลตรังรวมแพทย์
เพราะว่าอะไรต้องไปแต่งที่โรงพยาบาล
เจ้าเบ่าค่ะป่วยกระทันหันเขาเป็นไข้เลือดออก

ต้องรอดูเรื่องของเกล็ดเลือดเพราะมันต่ำมาก

เลิกงามยามดีเชิญแขกไปแล้วด้วย
ใช่ก็เลยต้องแต่งงานในโรงพยาบาลนี่แหละ
โดยที่โรงพยาบาลตังรวมแพทย์บรรยากาศ

แหม่บรรยากาศเนี่ยโอ้โหอบอวลไปด้วยความรักความสุขค่ะ
เพราะว่ามีพิธีมงคลสมรสของเจ้าบ่าว
คือนายสุภกิจเพชรแก้วนี่สูตรเทา
แล้วก็เจ้าสาวนางสาวปาริสาจันสมจิต
ส่วนศักดิ์ขีพยานก็คุณหมอพยาบาล
แล้วก็มีญาติสนิทของทั้งสองฝ่ายมาร่วมงาน
ซึ่งเหตุผลที่ทำให้คู่บ่าวสาวชาวตรัง

เพราะว่าฝ่ายเจ้าบ่าวจู่ก็ป่วย
เป็นโรคไข้เลือดออกคือป่วยกระทันหันนะคะ

นอนรักษาตัวอยู่ในโรงพยาบาลมาสี่วันแล้ว
แล้วก็เมื่อวานนี้ถือว่าเป็นวันเลิกดี
ที่ทั้งคู่ต้องจัดพิธีแต่งงานขึ้น
เดิมทีเนี่ยพิธีเช้าจะต้องจัดที่บ้านของเจ้าบ่าว
แต่คุณหมอบอกว่าไม่ได้เลยออกจากโรงพยาบาลไม่ได้เลยค่ะ

เนื่องจากคนไข้มีความเสี่ยงอาจจะช็อกได้
เพราะว่าตอนนี้คนไข้เกล็ดเลือดต่ำ
เหลือ สองหมื่น เกล็ดต่อลูกบาทมิลลิเมตร

เกล็ดเลือดของคนเราเนี่ยประมาณแสนห้าถึงสี่แสนห้าต่อลูกบาทมิลลิเมตร
แต่ทีนี้เขาต่ำไปเหลือสองหมื่นนะคะก็เลยกลัวช็อก
ทีนี้ทำไงเชิญแขกไปแล้วด้วย

ทางโรงพยาบาลก็เลยอนุญาตให้ใช้สถานที่จัดพิธีแต่งงาน
ก็จัดพิธีประมาณหนึ่งชั่วโมง
หลังจากนั้นจริงเขามีพิธีต่อนะคะ

เพราะว่าตอนเย็นเขาก็จะไปเลี้ยงกันที่สนามโรงเรียนบ้านควนโพ
ที่ตำบลย่านตาขาวที่จังหวัดตรังนี่แหละ
แต่ว่าพิธีเย็นเนี่ยเจ้าเบ่าไปไม่ได้นะออกไปไม่ได้
เจ้าสาวต้องไปต้อนรับแขกเรือในงานนะคะ
เพราะว่าเจ้าบ่าวก็ต้องพักรักษาตัวต่อ
แต่เขาก็บอกนะบอกว่าที่ผมไม่ได้ไปร่วมงาน

ผมก็ทำได้แค่ส่งใจไปเท่านั้นแหละ
ปกติผมก็เป็นคนแข็งแรงนะไม่เคยเจ็บป่วยอะไรมาก่อนเลย
ยังไงก็ฝากขอบคุณเจ้าสาวที่อยู่เคียงข้างกัน
จัดงานแต่งงานจนสำเร็จรู้ล่วงไปด้วยดี
และที่สำคัญไม่ว่าจะเข้าพิธีสมรสที่ไหน
ก็ไม่สำคัญอยู่ที่ใจของเรามั่นคงก็เพียงพอแล้ว
เรื่องของหัวใจล้วน ๆ ครับ ครับ ใช่ค่ะ ซึ่งเนี่ยค่ะเขาก็เปิดเผยนะว่า เขาคบกันมาตั้งแต่มัธยมแล้วแหละ แล้วก็คือรู้จักกันมาเป็นเพื่อนแต่มัธยม เพิ่งมาคบหากันเมื่อ สาม ปีที่ผ่านมา แล้วก็ทุกวันนี้เนี่ยเจ้าสาวทำงานฝ่ายการเงินของโรงพยาบาลวชิระภูเก็ตนะคะ ส่วนเจ้าบ่าวก็ทำร้านขายอาหารที่ภูเก็ตเหมือนกัน ค่ะ ครับ ครับ แสดงความยินดีด้วยนะครับ